มาดูเหตุใหญ่อีกเหตุหนึ่งนะครับ
เป็นคนกลางแท้คุณ

เป็นคนกลางไปช่วยรุ่นน้องในการเจรจากลายเกลี่ยเรื่องความรัก
มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน
แต่ทีนี้ถูกคู่อบริของรุ่นน้องยิงใส่
เสียชีวิตทั้งที่ตัวเองเป็นแค่คนกลางนะครับ
ตำรวจสนคลองตันพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณหน้าร้านสมานการยาง
ในซอยพัฒนาการ ยี่สิบ เขตสวนหลวงกรุงเทพนะครับ
พบศพของนายนครนาคามุลาลินอายุ สามสิบเอ็ด ปี
สภาพศพถูกยิงเข้าที่ใบหน้าหลายนัด
อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
เป็นลูกชายของเจ้าของร้านยาง
คนนี้ถูกยิงเฉียวใบหน้าแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งเมื่อคืนนี้
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเขาเองมานั่งรอเพื่อนอยู่บริเวณใกล้เคียง

ระหว่างนั้นเห็นชายสามคนมีปากเสียงกัน
ลักษณะเหมือนมาเคลียร์ปัญหาอะไรกันสักอย่าง
ได้ยินแววเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ส่วนคนตายนะฮะเข้าไปช่วยเคลียร์
เป็นคนกลางเข้าไปช่วยเคลียร์
ระหว่างรุ่นน้องกับคู่อริ
ปรากฏว่าถูกคู่อริของรุ่นน้อง

หลังจากนั้นยิงใส่หน้าคนตายทันทีคุณ
คนตายล้มฟุบเลือดอาบหน้า

แบบเหมือนคุยกันจะเคลียร์ใจกันจบแล้ว
แล้วก็มีพูดกันมาคำนึงคำอะไรสักคำนี่แหละ
คนที่ตายก็เลยสะบัดมือ เข้าหน้า
คนนี้ก็หยิบปืนขึ้นมาหยิบมาปุ๊บก็ลั่นลงพื้นก่อนหนึ่งนัด

แต่ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรยังไงกัน

ถ้าที่เข้าใจนะน่าจะเป็นคนที่บาดเจ็บ
เป็นแฟนของผู้หญิงคนนี้ เป็นแฟนของคนที่บาดเจ็บ
แล้วถูกคนที่เป็นคนยิงแย่งไป
คนที่เสียเนี่ยก็เป็นเหมือนรุ่นพี่มาจะเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากัน
จะได้จบอะไรประมาณเนี้ย
นี่นะครับถ้าเป็นปัญหาเรื่องผู้หญิง

เรื่องต้นสาเหตุน่าจะเกิดจากเรื่องผู้หญิงและเรื่องชู้สาวจริงนะครับ
โดยลูกชายเจ้าของร้านยางคนที่ถูกยิงเฉียวใบหน้าและเป็นคนเจ็บ
มีปัญหากับฝ่ายผู้ก่อเหตุครับ
แต่ก่อนลูกชายเจ้าของร้านยางเนี่ยคบกับแฟนสาวคนหนึ่งแล้วก็เลิกรากันไป
ทีนี้แฟนสาวของเขาก็ต้องเป็นอดีตแล้วใช่ไหม ใช่

และทีนี้มันมีการที่ต้องมาทวงทรัพย์สินทวงอะไรกันบางอย่าง
กระทั่งมีการโพสต์ท้าทายกันในโลกโซเชียลนะครับ
ก่อนเกิดเหตุปรากฏว่าระหว่างลูกชายเจ้าของร้านยาง
กับคนก่อเหตุเขาก็โพสต์ท้าทายกันแล้วแล้วจะมาเคลียร์กัน
ผู้ตายเองซึ่งเป็นรุ่นพี่ของคนเจ็บ
จะเข้ามาช่วยเจรจากลายเกลี่ยให้กับรุ่นน้อง
ทั้งสองฝ่ายพยายามเข้ามาพูดคุยกัน
แต่คุณมันคุยกันไม่ลงตัวมีปากเสียงกัน
จนกระทั่งคนตายมาเข้าห้ามมาเป็นคนกลาง

พยานระบุอีกนะครับว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ตัวอดีตแฟนสาวของลูกชายเจ้าของร้านยาง

หรือว่าเป็นแฟนสาวคนใหม่ของผู้ก่อเหตุ
ก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุหนีไปด้วย
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุสันนิษฐานว่าเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรนิติเวศ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกรต่อ
ทีนี้นักข่าวของเราเนี่ยนะก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ก่อนจะเกิดเหตุนะนะกลุ่มของนายนครนาคากลุ่มผู้ตายเนี่ยคือรวมตัวกันอยู่หน้าร้านใช่ไหม
แล้วมีนายเบนส์ที่เป็นลูกชายเจ้าของร้านยาง
กับ ตัวนายนครนาคาเนี่ยรวมถึง นายเบ้นเนี่ยนะ
คือเขาบอกว่าในเบ้นคบหากับแฟนสาวมา

แต่ปรากฏว่าแฟนสาวไปคบกับในเก่ง

แล้วเนี่ยทีนี้พอสามคนเขาก็เลยมาเคลียร์กันไง

แต่พอคืนนั้นเขาก็เลยท้าทายกันในเฟซบุ๊ก
ฝั่งในนครนาคาเนี่ย

พอมาถึงเท่านั้นแหละคุณผู้ชมมีปากเสียงกัน
พอไปตบหัวฝั่งนายนครนาคาไปตบหัวในเก่ง
เก่งก็ควักปืนมาปั้งปั้งยิงใส่เลยนะคะ
แล้วเขาก็มาขับมอไซค์มาก็คุยคุยกันแป๊บนึงว่าเห็นเขาบอก

ใช่ตบปุ๊บคนยิงก็ยิงเลย
แล้วก็ยิงซ้ำไปหลาย หกนัดเลย หกนัดเลยใช่ครับยิงประมาณหกนัด
แล้วแล้วร่างกาย

ผู้ก่อเหตุแล้วนะคะชุดสืบเร่งตามตัวมามาดำเนิน
เป็นคนกลางนะแต่ก็ถูกยิงตายนะฮะ